มาที่มูเตลูกันบ้างดีกว่าพี่แคนดี้รากแก่นค่ะ
หลายคนสงสัยว่าอุ๊ยพี่ไปทำอะไรมาเนี่ย
แต่ก่อนตอนนั้นชีวิตพี่ดูแบบว่าพังนะ
แต่ล่าสุดมันกลับมาปังยิ่งกว่าเดิมคุณผู้ชม
มันมีเคล็ดลับอยู่เหมือนกันทำยังไงยังไงนะคะ
เพราะจากเดิมที่เงินในบัญชีทุกธนาคารของพี่แคนดี้ย้ำว่าทุกธนาคารนะ
ที่เคยบอกว่าใช้คำว่าศูนย์ไม่ได้นะคะ
ต้องใช้คำว่าติดลบทุกบัญชีค่ะ

เราตกน้ำบ่อยแต่ว่าไม่ไหล
ก็คือพรอันประเสริฐสำหรับตัวเธอค่ะ เราตกน้ำบ่อยแต่ว่าไม่ไหลตก
ไฟบ่อยแต่ไม่ไหม้เพราะว่าเราเชื่อว่าความส่วนหนึ่งก็คือ
เราดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีนะคะ

เราก็ยังดูแลคุณพ่อบนสวงสวรรค์ได้อย่างดีอยู่

ทำดีไว้เลยอันนี้เห็นผลทันตา

ทุกครั้งที่ที่เราทำอะไรหรือให้คุณแม่ไป
หนึ่งได้กลับมาร้อยกลับมาพันเสมอ

รู้สึกว่ากำลังอยากจะได้อะไรดีในชีวิตมาบ้าง
จะทำสิ่งนี้แล้วได้กลับมาจริง

ในบ้านคือสิ่งที่ที่เป็นพลัง number one ของของแคนดี้เลย โอ้โหสุด
คืนกลับมาเป็นสิบสิบเท่า ดูอย่าง แม่ดูไว้แม่รู้ว่าแม่ดูอยู่เนี่ยที่บ้านดูไว้เลยจะรีให้แม่ทุกเดือนเลยเนี่ยไม่ได้ทวง
คุณนะ ไม่ได้ทวงเหรอนี่ไม่ได้ทวงใช่ไหม คิดถึงคิดถึง จะบอก ฉันไม่ทันทวง เชอรี่เขาให้แม่หลักทุกเดือน
ทำไม เออแม่โทรมาก่อนเลยเอ อนะคะ ให้แม่หลักหมื่นทุกเดือน แต่เอาจากแม่หลักแสน โอ้คุณผู้ชมลูกกตัญญูลูกกตัญญูนะ คะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะอ้าวคุณผู้ชมค่ะ พอสามสิบปุ๊บแม่ทวงก่อนเลย โอนให้แม่ยังอะโอนให้ แม่ยัง โอ้โห ทุกวันนี้บล็อกแม่นะคิดว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์นิสัยไม่ดี ค่ะ
เห็นการแสดงหน้าเวทีแบบนี้แฟนๆหลายคนบอกมาอุ้ยคิดถึงผลงานเพลงของพี่แคนดี้
อยากให้เจ้าตัวนี่ผลงานมีผลงานเพลงคู่กับคุณแม่บานเย็น
พี่แคนดี้บอกรอเลยปีหน้าเดี๋ยวได้ดูแน่นอน
ได้ฟังแน่นอนจ้ะเพราะว่าสิ้นปีนี้คุณแม่บานเย็นเนี่ย
บอกว่ารู้ไหมเธอฉันขอไปเที่ยวปีใหม่เนี่ย

ฉันจะไปแบบโกอินเตอร์สักนิดหนึ่ง

กลับมาเข้าห้องอัดลุยเพลงทำงานเป็นของขวัญต้อนรับปีจอไปเลยค่ะ
บอกเลยว่าแฟนรอดูแน่นอนนะคะ
โอ้โหคุณบานเย็นกับคุณลูกสาวจะออกซิงเกิลคู่กัน

นี่คุณก็หวังมากไปหรือเปล่า

โห ญี่ปุ่น โหนิจิวะ
แม่บรรเย็นคะหนูขอกราบขออภัยนะคะ